ดูเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับการอาจจะเป็นการสร้างสถานการณ์

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผู้ว่าสงขลาพร้อมกับฝ่ายความมั่นคงก็ลงพื้นที่หาด
สมิลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปตรวจสอบหลังจากที่ได้ยินเสียงระเบิดเกิดขึ้น
สองจุดในเวลาไล่เลี่ยกันค่ะ โดยเริ่มขึ้นตอนประมาณสักสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้เองนะคะ
หลายคนได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นสองจุดในเวลาไล่เลี่ยกันบริเวณชายหาดแหลมสมิลา
แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัดสงขลาค่ะ
ก็จุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันคือตรงบริเวณรูปปั้นนางเงือกทองแล้วก็รูปปั้นหนูกับแมว
มันเป็นสัญลักษณ์ของชายหาดแหลมสมิลาค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถเข้าตรวจสอบได้เพราะว่ามันยังมืดอยู่
และมีการปิดกั้นบริเวณจุดเกิดเหตุทั้งสองจุด

ส่วนจะเป็นระเบิดชนิดไหนและเกี่ยวข้องกับการสร้างสถานการณ์หรือเปล่าเนี่ย

ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ที่เกิดเหตุ
แล้วก็การประเมินเหตุการณ์ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก่อน
ต่อมานายวีรนันเพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา

เพื่อสรุปสถานการณ์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะคะ

แต่ดูเหมือนจะเป็นการลอบวางระเบิดเพื่อข่มขู่

เป็นการสร้างสถานการณ์หรือเปล่า
เพราะว่าระเบิดนี้เนี่ยเป็นระเบิดที่มีแค่เสียงดังค่ะ
ช่วงจุดระเบิดเนี่ยเป็นช่วงกลางดึกด้วยก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ก็มีรูปปั้นนางเงือกทองนี่แหละค่ะ
ที่ได้รับความเสียหายบริเวณหางถูกแรงระเบิดทำลายสักกระจุยกระจายเลยนะคะ
แต่เดี๋ยวก็จะต้องมีการสอบสวนที่มาที่ไปของเหตุระเบิดครั้งนี้แหละค่ะว่า
ตกลงแล้วจริงเจตนามันเกิดจากอะไร
ใครเป็นคนมาก่อเหตุและมีใครอยู่เบื้องหลังบ้างหรือเปล่าค่ะ